พาไปดูหมองูแห่งเมืองชุมพร

คือคนนี้เขาเป็นหมอที่ได้ใบประกอบโรคศิลป

ยายนีดในวัยเจ็ดสิบห้าปี
ใช้มือขวากำคองูเห่าตัวโตกว่าสองเมตร
แล้วก็เดินพามันไปตามท้องถนนอยู่แบบนี้ค่ะ

เออแต่แกพูดอะไรร้องเพลงอะไร

เนี่ยค่ะ

คือคนเอาไปแชร์ต่อเนื่องกันมาสองสามวันแล้ว
ทีมข่าวลงไปหานางประนีตแก้วบังตูวัยเจ็ดสิบห้าปี

อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านไซตูในตำบลวิสัยเหนือนะคะ

ยายเป็นหมอพื้นบ้านได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะ
สาขาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกก็จะรักษาภูมิแพ้ไซนัส
ฤษีดวงแล้วก็แผลงูกัดเรื้อรังใช้วิธีพ่นด้วยสมุนไพรค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยก็เรียกว่าเป็นหมองูประจำบ้านเพราะว่าคนป่วยที่มารักษาในพื้นที่
ก็มีทั้งคนในพื้นที่คนในจังหวัดคนต่างจังหวัดที่เรียกหมองูเพราะว่า
ยายนี่แกใช้มือเปล่าจับงูแบบนี้มานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว ในวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่า เที่ยงวันเสาร์ที่ผ่านมายายนีดบอกเห็นงูเห่าตัวใหญ่เลื้อยขึ้นมา
ระหว่างที่เดินออกมาหน้าบ้านแต่ไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองอะ
วิ่งเข้าไปหางูแล้วก็เอามือขวาคว้างูไว้ยายนีดบอกว่าสงสัยหมองูจะเข้าสิงร่างยาย
นอกจากจะไม่รู้ว่าไปคว้าคองูเห่าได้ยังไงแล้วยายนีดบอกเป็นคนกลัวงูมาก

ยายบอกหมองูสิงร่างยายแน่เลยยายก็งงเหมือนกันไม่รู้สึกตัวเลย
ที่ผ่านมายายจับงูด้วยมือเปล่ามาแล้วห้าสิบห้าตัวคุณ
เป็นงูเห่ายี่สิบห้าตัว
นั้นก็มีทั้งงูกับปะงูเขียวหางไหม้แล้วก็งูชนิดอื่น
แถมเอามือเปล่าจับงูคุณคิดว่าจะเคยโดนงูฉกไหมอะ

งูเห่าแล้วก็งูชนิดอื่นฉกเข้าไปที่มือเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าสิบครั้ง
แต่ยายนีดไม่เคยมีอาการใดแล้วไม่เคยไปหาหมอที่โรงพยาบาลด้วย
ผู้ชายคนนี้คือนายวรวุฒิเชิงไกรยังเป็นคนถ่ายคลิปนะคะ
ในวันเกิดเหตุที่เห็นว่ายายนีดคว้าคองูเห่าแล้วเดินไปตามถนนเกือบครึ่งกิโลอะ
เขาบอกว่าที่คนมาห้อมล้อมยายวันนั้นน่ะไม่ใช่ว่าเห็นของแปลกหรืออะไรนะ
เพราะว่าคนเห็นยายจับงูมือเปล่าแบบนี้ชินตากันไปหมดแล้ว
แต่วันนั้นยายแกเดินไปเรื่อยเดินเหมือนไม่รู้เรื่องเดินไปเรื่อยจนเกือบจะถูกรถชนอะ

ชาวบ้านเลยต้องมาคอยเดินประกบอยู่ใกล้เพราะกลัวว่ายายแกจะเดินออกไปถนน
แล้วก็อย่างที่บอกเดือนนี้เนี่ยนะยายนีดทำผลงานจับงูเห่ามาสองครั้งแล้ว
ครั้งก่อนหน้าคือหกกรกฎาคม

แต่ก็ไม่แน่นะคือบางทีเวลาคนเรากลัวมากปฏิกิริยาในการตอบสนองมันต่างกันไป

บางคนนิ่งขยับไม่ได้บางคนรีบวิ่งหนี
จะเหมือนตอบโต้เอ็นโดฟินหลังคุณนึกออกไหมไฟไหม้แล้วแบกตู้เย็นได้อะ
วิ่งเข้าไปก็เป็นไปได้เหมือนกัน ค่ะก็นานาจิตตั้ง